ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักคนโสดจะพบมิตรต่างเพศ
ซึ่งเป็นบุคคลในเครื่องแบบเป็นนักกีฬา
หรือเป็นผู้มีลักษณะค่อนข้างแปลก
หรือเป็นคนที่มีบุคลิกแปลกไม่เหมือนใคร
เป็นคนมีไฟมีพลังอย่างแรง
สุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเอว ปวดกระเบนเหน็บปวดหลัง
และระวังอาการเจ็บปวดอันเนื่องจากกระเพาะปัสสาวะทำงานไม่ปกติ
การเงิน เพศตรงข้ามหรือคนรักคู่ครองทำผลประโยชน์มาสู่
แม้จะครั้งละไม่มากนักแต่ก็ได้บ่อย
โดยไม่ต้องพึ่งการเสี่ยงโชคหรือการเล่นพนัน
แต่ไม่ควรให้ใครกู้ยืมเงินไม่ว่ากรณีใด
การงานกำลังก้าวไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแต่ช้า
ไม่รุ่งโรดเหมือนเพื่อนอาจเป็นเพราะกรรมเก่า
ดวงเดิมไม่เอื้ออำนวยรับประโยชน์มาสู่การงานอาชีพนั่นเอง
จึงต้องรอเวลารอจังหวะดีไปบ้าง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์